ก็มีการประชุมของกรรมาธิการนะ
ที่เรียกทางตำรวจเจ้าหน้าที่ชนสูตร

โดยมีคุณเต๊ะสัตวรรษเป็นตัวแทน

ข้อสรุปในการประชุมวันนี้ว่าได้อะไรบ้างนะฮะ
แต่ว่าการประชุมของกรรมธิการวันนี้
เท่าที่ดูเมื่อเช้าไม่มีทนายไป
ทนายแม่หรือว่าทนายเดชาไม่ได้ไปเพราะอะไร
เพราะวันนี้ทนายเดชาต้องมาอีกงานหนึ่ง

แล้วเนี่ยมาร่วมงานเสวนานักข่าวก็ไปพยายามถาม
ความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของคุณตังโมนะ
ซึ่งทนายเดชาก็บอกว่าไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนเนี่ย
น่าจะมีความชัดเจน อาจจะปิดคดีก็ได้ ครับ
เพราะว่าตอนนี้คดีมีความคืบหน้าในทุกเรื่องเลย

การหาพยานต่างผลการตรวจชิ้นเนื้อ

ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ

นายเดชาบอกว่าอันนี้เดี๋ยวต้องรอผลการประชุม
ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิต

เกิดจากการกระทำของผู้ต้องหาหรือเปล่า

เดี๋ยวรอก่อนรอประชุมจะมีข่าวดีแน่นอน

ซึ่งตอนนี้คดีก็ยังอยู่ที่เป็นการกระทำโดยประมาท

แล้วเดี๋ยวต้องรอความคืบหน้าอีกนิดนึง

ผมกับแม่นะก็มีข้อสงสัยต่างเกิดขึ้น

คุณแม่ตอนนี้คุณแม่ก็สบายดีนะ
แล้วก็ย้ำด้วยว่าให้ตำรวจช่วยตรวจสอบข้อสงสัย
อย่างเช่นเรื่องของการสลับลำเรือ

ซึ่งคุณแม่ก็ติดต่อทางเจ้าหน้าที่ให้ตอบคำถามให้
เจ้าหน้าที่ตอบมาคุณแม่ก็เคลียร์ทั้งหมดแล้ว

ที่มีการเปิดเผยผลชนะสูตรเนี่ย
คือทนายเดชาพูดถึงด้วยบอกว่าจริงมีตำรวจติงผ่านมานะ
ว่าไม่ควรจะเอาออกมาพูดเรื่องนี้มันเป็นความลับในสำนวน
คนที่จะเปิดเผยได้มีแค่ผู้เสียหาย

แม้กระทั่งหมอที่เป็นหมอคนที่ผ่าชนะสูตร

บาดแผลเท่าที่สอบถามคุณแม่คุณแม่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรนะครับนะ

สองแผลเนี่ยใช่ไหมอ่าแล้วก็เสร็จแล้วก็หยดเลือดอะไรต่าง

มันก็ทำให้มีประเด็นที่คุณแม่ก็เริ่มสงสัยอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ผมก็สอบถามตำรวจ

นี่ฮะจากที่เราไปสัมภาษณ์ทนายเดชาล่าสุดมาวันนี้นะครับ
ส่วนอย่างที่บอกไปว่าเวทีการประชุมของกรรมาธิการ
สิทธิมนุษยชนที่เรียกตำรวจแล้วก็เรียกญาติของ คุณแตงโมเข้าพบ
มีคุณเต๊ะสัตวรรษแล้วก็มีคุณหมอพรทิพย์ด้วยนะฮะ ค่ะ
เห็นคุณเต๊ะก็พูดเหมือนกัน
บอกว่าเห็นด้วยที่จะเอาห้าคนเข้าเครื่องจับเท็จ ใช่
เมื่อไหร่จะถึงช่วงเวลาที่จะเอาห้าคนที่เป็นพยานบนเรือ
จริงเราได้ยินเรื่องนี้มานานแล้วค่ะประมาณสองอาทิตย์กว่าแล้ว
ก็ยังไม่เห็นเอาเครื่องเข้าเครื่องจับเท็จสักทีนะคะ